ยังอยู่ที่เรื่องของสุนัขกับเรื่องของวัดกันอยู่นะครับ

อันนี้ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกรถชน
รถชนขาหลังจนบาดเจ็บสาหัส
ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้กั้นใจอดทน
แล้วก็ลากขาที่หักเข้าวัดขอที่พึ่งนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ทางเจ้าอาวาสบอกว่า
สุนัขตัวนี้อาการหนักมากต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน
เราเลยพาคุณผู้ชมไปที่วัดศรีชุมที่จังหวัดสุโขทัย
นี่แหละครับสุนัขตัวนี้แหละครับคุณ

เจ้าบุญทิ้งเป็นสุนัขพันธ์ผสมเพศผู้สีขาวดำอายุประมาณหนึ่งปี
เป็นสุนัขแสนรู้ที่ถูกรถชนจนขาหลังหักเป็นแผลชะกัน
แล้วก็วิ่งขาลากหนีตายเข้ามาภายในวัดศรีชุมนะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย
โชคดีที่เจ้าอาวาสกลับจากกิจนิมนต์พอดิบพอดีเลยนะครับ
เมื่อเห็นสภาพสุนัขประกอบด้วยมีจิตเมตตาสงสาร
จึงตามสัตวแพทย์มารักษาบาดแผล
แล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ที่วัดนะครับ
พระอธิการเกรียงไกรเจ้าอาวาสวัดศรีชุมบอกว่า
ไปหนึ่งเดือนขณะนี้แผลคุณยังไม่ดีขึ้น

ซึ่งเป็นสัตว์แสนรู้และกระตันยูต่อผู้มีพระคุณเนี่ย
เขาพยายามที่จะลุกเดินไปเดินมาทุกที่
ทำให้แผลเริ่มอักเสบแล้วก็มีเลือดไหลตลอดเวลานะครับ
แม้ว่าจะอยู่ในกรงก็ตามแต่เขาก็เดินไปเดินมาแบบนี้นะครับ

ต้องการเครื่องพยุงตัวสุนัขพิการแบบล้อเลื่อน
เพื่อช่วยให้เจ้าบุญทิ้งสามารถเดินได้เหมือนสุนัขปกติทั่วไป
และก็ต้องการอาหารเม็ดสำหรับเลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวด้วย
ซึ่งท่านเจ้าวาดบอกก็มีผู้นำทั้งสุนัขและแมว
ปล่อยทิ้งไว้ในวัดอีกกว่าสามสิบตัวอีกด้วย
ไม่ใช่เฉพาะบุญทิ้งตัวเดียวมีตัวอื่นด้วย
ตัวอื่นก็ถูกทิ้งมาเหมือนกันนะครับ
หากท่านใดจะร่วมทำบุญนะครับ
ช่วยเหลือสุนัขที่วัดแห่งนี้

ธนาคารออมสินสาขาสุโขทัย
บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกเลขที่ศูนย์
ชื่อบัญชีก็เป็นชื่อบัญชีของวัดเลยล่ะครับ
นั่นก็คือวัดศรีชุมนั่นเองนะครับ
นั่นแหละฮะอย่าทิ้งสุนัขและแมวสัตว์เลี้ยงของคุณ

ก็เห็นใจทางวัดด้วยเป็นภาระของท่านด้วยนะครับ

เลี้ยงเขาเราได้มีโอกาสเลี้ยงเขาแล้ว